คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเรียกว่าแฟนละครยุค เก้าสิบ มีเฮค่ะ
เมื่อคู่ขวัญในอดีตนะคะพี่แคทริยาอิงลิชแล้วก็พี่หนุ่มสอนรามค่ะ
กลับมาเล่นละครด้วยกันในรอบ ยี่สิบหก ปีนี่คุ้นๆไหมคะ

สมัยนู้นคุณผู้ชมนะคะตั้งแต่สมัยเล่นละครน้ำใสใจจริง

ละครเรื่องนี้ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ

ซึ่งทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เจอกันเลยคุณผู้ชมแม้ว่าจะอยู่ในวงการมายาวนานทั้งคู่นะคะ

ซึ่งนะคะเห็นบอกว่าตอนนี้นะพี่แคทเองเรื่องคอนเสิร์ตรวมตัว สองพันสอง ราตรีเนี่ย
สาวเบลวาวาชนะดอหญิงรัฐาเจนนี่เนี่ย
ยุคนั้นน่ะแคท ยาก็ ตอน แรกมีแผนปีนี้นะคะแต่ ต้องเลื่อนออกไปอีกยาวเลยค่ะ ซึ่งพี่แคทบอกนะคะว่า ค่ะ อุ๊ย ตื่นเต้น อืมค่ะ
ใครคิดถึงก็ร้องเพลงของพี่ในคาราโอเกะไปก่อน โอ เคนะคะโอเค นะคะและถ้าใครถามเรื่องแฟนพี่แคทบอกว่าพี่ขอโสดยาวไปยาวไป ร้องได้ทุกคน น่ะ ค่ะ
เรื่อยๆเราก็นะเราก็ใช้ชีวิตที่แบบคือเอาจริงๆก็ทำงานอย่างเดียวเลยตอนนี้นานเกือบเกือบสามสิบปีแล้วยี่สิบ ยี่สิบหกปีเนาะ

นี่ก็ไม่อยู่เนอะเจนนี่เขาก็อยู่ต่างประเทศ
ตอนแรกก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่อยู่
แบบรวมตัวกันศิลปินเยอะอะไรอย่างนี้

ต้องบอกว่าเราเป็นยุคหนึ่งที่อยู่ทันในช่วงนั้นของ สองพันสอง ราตรีก็
เดี๋ยวเราฟังข่าวดีแล้วกันว่าจะมีคอนเสิร์ตเมื่อไหร่นะคะ